มาดูภาพนี้ค่ะแชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์นะคะ
แล้วก็จริงแล้วถูกเผยแพร่โดยเฟซบุ๊คแฟนเพจข่าวตำรวจนะคะ

ตำรวจค่ะตำรวจรูปร่างทวมค่ะ
ออกกำลังกายท้วมถูกแล้วเนอะไม่อยาก

ออกกำลังกายกลางแดดแบบนี้เลยค่ะ
คนแชร์ออกไปเยอะนะคะบอกเออน่ารักนะ

คือในมุมน่ารักมันก็รูปร่างดูน่ารักดี
แต่อีกมุมหนึ่งก็อดคิดไม่ได้ว่าเออแล้วอย่างนี้เวลาไปเจอโจรผู้ร้ายจะวิ่งตามจับทันไหม
เขาก็เลยต้องมาลดพุงกันนี่ไง อ่า
เราก็เลยส่งคุณสุดปรีดามหายศนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปค่ะ
คุณสุดปรีดาก็ท้วมนะนักข่าวเราอะ

ไปที่ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูทรภาคสองจังหวัดชนบุรีค่ะ
ไปคุยกับร้อยตำรวจโทอำพลอโสโกรองสารวัตรป้องกันปราบรามเป็นครูฝึกค่ะ
นี่คือโครงการปรับบุคลิกภาพของตำรวจภาคสอง

ก็จะให้ตำรวจที่มีน้ำหนักเกินเกณฑ์ปกติ
มาเข้าคอร์สลดน้ำหนักเป็นการออกกำลังกาย

ระยะเวลาของโครงการคือเดือนนึงนะคะ
ออกจากออกกำลังกายแล้วต้องคุมอาหารด้วยค่ะ
หุ่นดูไม่เฟิร์มนะครับ
เราก็เอาเข้ามาปรับบุคลิกภาพ
โดยการเข้าคอร์สนะครับลดความอ้วน
เป็นการฟิตเน็ตไปประกอบกับการควบคุมอาหาร
หนึ่งเราไม่ให้เขาทานแป้งมากจนเกินไป
สองก็คือเราจะมีผลไม้มาประกอบในช่วงเย็น
เป็นผักพืชผัก
มื้อเราก็จะใส่ในเรื่องของพวกโปรตีนเข้าไปเสริม
เพราะว่าคนเราถ้าไม่ได้ทานอะไรที่แบบมันเกี่ยวกับการบำรุงร่างกาย

ส่วนสูงเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่นะครับ
เราก็เรียกบุคคลที่เข้าข่าย
เอามามาสัมภาษณ์อีกทีหนึ่ง
ทีนี้ค่ะนายตำรวจที่เข้าโครงการนี้
ถ้ามาฝึกแรกเนี่ยค่ะแต่พอร่างกายปรับตัวได้

เข้ามาฝึกคอร์สนี้ตั้งแต่วันที่๑

ลดน้ำหนักไปได้แล้วเจ็ดกิโล
โอ้เนี่ยค่ะ ชุดทำงานที่เคยใส่ เออเยอะนะ

ครับครับ คิดว่าโครงการนี้มันช่วยให้เราดูยังไงบ้างมันมีข้อดีกับเรายังไงบ้างครับ ก็ได้ประโยชน์เยอะครับ จากตอนแรกก็อ้วนๆ ใส่ชุดทำงานก็อึดอัด
ทำอะไรก็ไม่ค่อยสะดวกแต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าสบายตัวขึ้นเยอะครับ
ไวนะสองอาทิตย์เจ็ดกิโล

ใหม่แต่ตอนออกไปนี่จะแบบโอ้โหเฟิร์มเลย
ต้องลงใช่ใช่ค่ะก็มีท้วมหลายขนาดค่ะหลายไซส์ค่ะ
กลับไปบ้านเนี่ยโอ้โหลูกเมียจำไม่ได้ดูหล่อขึ้น
นั่นน่ะสิแต่ตอนนี้มีคำถามว่าแล้วทำไมไปฝึกกลางแดดกลางแจ้งแบบนี้ไง
ครูฝึกบอกว่าคนปกติทั่วไปอย่าทำตามนะคะ
ฝึกกลางแดดกลางแจ้งแบบนี้มันอันตราย
แต่ว่าตำรวจเขาผ่านการฝึกมาในระดับหนึ่งแล้ว
เขาทำงานกลางแจ้งได้เขาก็เลยไปออกกำลังกายกลางแจ้งได้
ทนแดดทนฝนได้ ถูกต้องอย่างเรานี่อาจจะไม่ไหว
เรียบร้อยเลยอย่างเราเนี่ยคือไม่ทันผอมอะ
เป็นลมก่อน จริงนะคะ ตายก่อน